สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ นั่นไง
หล่อนมีคู่แข่งแล้วนะ
แต่คุยกันถูกปากถูกคอดีกับน้องแองจี้กับคุณแม่มดดำ ตอนที่นาง

ไฟไหม้ที่ดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยนะคะ
เป็นรูปที่โหดร้ายมากสำหรับจิตใจเราเลยเนอะ
คือควันมันก็ไม่หยุดนะแล้วไฟก็ยังไม่ดับ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีความคืบหน้าคือตรงช่วงล่างเนี่ย

แต่มันย้อนกลับขึ้นไปไหม้ที่ตรงยอดอีกเหมือนเดิมค่ะ

ไฟได้ไหม้โหมกระหน่ำอย่างหนักเพราะว่ามีลมแรง
ไฟจึงลุกลามเกือบถึงหน้าปากถ้ำนะฮะ
ตรงที่เป็นถ้ำของถ้ำในวัดนะฮะ

ช่วยกันทำแนวกั้นไฟไม่ให้มันลามลงมาในหมู่บ้าน

แล้วก็วัดสำคัญของชาวบ้านถ้ำนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้ตรึงกำลังป้องกันไว้สองจุด
ที่วัดถ้ำเชียงดาวและรีสอร์ทด้านบน
จนกระทั่งสามทุ่มสี่สิบไฟก็แผ่วลง
แต่ว่าเปลี่ยนทิศทางกลับขึ้นสู่ยอดดอยอีกครั้ง

ตอนตอนห้าทุ่มห้าสิบเนี่ย
พรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเลวร้ายลงอยู่ที่ลมและสภาพอากาศ
คืนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตึงกำลังกันทั้งคืนนะฮะ
มากมายเลยแล้วก็ขออาสาสมัครให้มาตึงกำลังกันด้วย

ด้านหนึ่งคือเฟสของบุ๊กม่วนใจที่เชียงใหม่นะฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีธรรมชาติ
เชียงดาวได้โพสต์ภาพอันน่าสลดใจของลูกลิง
ระบุว่าอีกกี่ชีวิตที่จะต้องเสียชีวิต
น้องเขาพยายามจะหนีเต็มที่แล้วแต่ก็หนีเปลวไฟไม่พ้นนะคะ

เขาจะมาพึ่งบารมีหลวงปู่ที่วัดถ้ำผาปล่อง
แต่น้องมาได้แค่แนวกันไฟ คือภาพนี้นะคะแล้วก็หมดลมนี่ไง
นี่ตรงควันคนอะไรด้วยมาไม่ถึงวัด

ผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมว่านะคะนายอิสระสิริสายญาติ
ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริเวณพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก ที่เชียงใหม่บอกว่า
สิ่งที่น่าเป็นห่วงขณะนี้คือหลังจากที่ไฟได้ไหม้
ป่าดอยหลวงเชียงดาวมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด

พบว่าพื้นที่ป่าเสียหายไปแล้ว สี่ร้อย ไร่
ไฟป่าได้เผาต้นไม้และธัญพืชที่เป็นอาหารของสัตว์ป่าเสียหายจำนวนมาก
สัตว์ป่าจำนวนนึงต้องหนีตายไปอยู่ที่บริเวณอ่างสลุง

โดยเจ้าหน้าที่ก็ทำแนวกันไฟไว้รอบ
เพื่อช่วยเหลือให้มันได้อยู่ในที่ปลอดภัย

ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปเป็นประธานในการประชุมติดตามสถานการณ์
แล้วก็บอกว่ามันมีหลายปัญหาซับซ้อนกันปัญหาหมอกควันไฟในภาคเหนือ
เพราะปัญหานี้มันไม่ได้แก้ได้ภายในเจ็ดวัน
มันมีความคืบหน้าตอนนี้ก็คือในการลดจุดฮอตสปอร์ตลงมาให้ได้
ทำอย่างไรจะลดลงมาให้ได้เพราะมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็มันไม่ควรจะเป็นการแก้ปัญหาในระยะแรก
ต้องมีระยะที่สองระยะปานกลางและควรจะมีแผนงาน
ปี สอง ปีแผน ห้า ปีขึ้นไปในระยะยาว
เพราะมันไหม้ทุกปีใช่ไหมแต่ปีนี้สาหัสมาก

มันมีหลาย ๆ เรื่องคือเขาเผาป่าด้วย
บางทีเนี่ยมันมีอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องเอาเหตุ

ใช่เอามาขายใช่ไหมเห็ดหอบ

แต่ถ้าเกิดภาษากลางคือเห็ดขบเพาะ
ก็เห็ดเพาะเหมือนแกงคั่วเห็ดเพาะ ใช่
เวลาเราไปกินภาคเหนือก็จะต้องกินแกงคั่วเห็ดเพาะ
มันจะมีเฉพาะหน้านี้ที่ข้างในเป็นน้ำน้ำ
พอแกงแล้วมันจะดูดน้ำเข้าไปข้างในกัดเป๊าะ

ถ้าสมมุติออกคนก็คือมันเป็นรายได้หลักของเขาเลยล่ะ
ที่จะต้องไปเก็บอย่างกาญจนบุรีก็เก็บเห็ด

วิถีชาวบ้านที่ทำกันมาคือเรารู้กันอยู่แล้ว
ว่าถ้าสมมุติไปภาคเหนือในช่วงหน้าร้อน

แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปภูมิอากาศ
สูงขึ้นขนาดเนี้ยไอ้วิถีของพวกนี้

เป็นแบบว่านานเหลือเกินแต่วันนี้มันกลายเป็นแบบว่า
เขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาฆ่าลูกหลานตัวเองด้วย
เพราะว่าล่าสุดอย่างที่บอกว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเจ็ดร้อยนี่คือไม่ใช่สีม่วงแล้วนะ
คือสีเกือบดำแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองเนี่ยไม่ใช่ในหมอกแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับมีควันปกคลุมหมดเลย

ถ้าคุณออกมาพื้นที่นอกอาคาร
คุณเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเลยเขาบอกตรงอย่างนี้เลย

ไม่หรอกก็เข้าใจนะไปว่าแต่หน่วยงานรัฐ
ไม่ว่าผู้ว่าไปว่าอะไรก็แล้วแต่
คนต้องไม่เผาป่านะคะต้องเลิกเผาทั้งหมด

ฉีดน้ำรถเผาป่า

พี่มันควรจะประกาศได้แล้วด้วยถ้าสมมุติเอาจริง
เจ็ดวันติด แต่ตอนนี้คือมันพี่เป็นเจ็ดร้อยนี่ก็คือหลายวันแล้ว
กรุงเทพที่เราวีดวีดวีดวีดวีดกันใส่แมสกระสู้ตายตอนนั้นแค่สอง
สามร้อย สองร้อย ร้อยเก้าสิบ หน่อย
ณวันนี้เชียงใหม่ทะลุสี่ร้อยห้าร้อยวันนี้เป็นเจ็ดร้อย
คุณคิดดูว่ามันกี่เท่าของกรุงเทพ
แต่ในขณะ ตอนไหนฮะตอนนี้เหรอฮะ สามร้อยแปดสิบแปดคุณแม่ตอน วันนี้
วันนี้สามร้อยแปดสิบแปดแล้วคุณคิดดูตอนนั้นกรุงเทพเท่าไหร่เอง
ก็ไม่เกินก็ไม่เกินสองร้อยก็เต็มมันยังขนาดที่แบบว่าเฉลี่ยอยู่ร้อย
ในฐานะที่ตัวเองปุ๊กโกะเธอก็นั่งมอเตอร์ไซค์
ฉันก็นั่งมอเตอร์ไซค์ช่วงนั้นเนี่ย พี่ จิต จิต โอ้โหเป็นโรคจิตเลยอะ
เพราะเขาบอกว่าหน้ากากมันใช้ไม่ได้ ไม่ได้มันแสบตามัน
แสบตาแล้วแบบหันไปอีกทีนึงไปถ่ายรายการข้างนอก

เลือดไหลออกมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่ากลัวอย่างน้อยก็
ข้าวโพดอีก คือณวันนี้เอาจริงนะ ต้องพูดกันให้รู้เรื่อง

วันนี้จะไปให้หน่วยงานภาครัฐแก้ยังไง
มันยากเพราะว่า
มันไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดของคนได้ไงไปเปลี่ยนความคิด
รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเขาทำมา
แต่วันนี้เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
วันนี้ต้องให้ความรู้แล้วฮะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
เขาบอกว่าการหายใจเมื่อก่อนเราจะบอกว่า
เวลาที่เราออกกำลังกายวิ่งหายใจเข้าไปลึก

แต่ณวันนี้พศนี้
โดยเฉพาะภาคเหนือเจอเหตุการณ์อย่างนี้

การหายใจคือการลดอายุตัวเองลง
เขาบอกหายใจหนึ่งครั้งคุณลดไปกี่นาที

แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าข้างในร่างกายของเรา
ปอดเอยตับเอยไตเอยใส่พุงทุกอย่าง

วันนี้บางคนเพราะว่าเชื้อมะเร็งมาอยู่กับมนุษย์ทุกคน
อย่าลืมนะฮะ ถ้าสมมติไอ้ตัวเนี้ยมันไปกระตุ้นไอ้ตรงเชื้อมะเร็งขึ้นมา

นั่นคือวันนี้รุ่นลูกรุ่นหลานจะต้องไปบอกพ่อแม่

พี่มดดำพูดให้เห็นภาพว่าสิ่งที่เราเผชิญหน้าอยู่

แต่สิ่งที่เราหายใจเข้าไปในปอดเราหรือเข้าไปในอวัยวะร่างกายเราเนี่ย
มันมีผลกระทบต่อเราในอนาคตอัน ใกล้นะ ถูก
อันนี้เห็นแล้วจ้ะอันนี้เห็นแล้วจ้ะมืดขนาดนี้
แล้วตอนนี้คนเชียงใหม่ดูเราอยู่ด้วยหรือเปล่า

แล้วเขาบอกว่าอีกคำถามหนึ่งที่เขาถามว่า
ที่ทางรัฐครั้งนี้เขาพยายามเตือนแล้วเหมือนกัน
ว่าการออกมานอกบ้านเราจะกลัวแต่เวลาออกนอกบ้าน
เขาบอกว่าณวันนี้ขนาดฝุ่นมันเล็กขนาดนี้นะ

ก็ใช่เปิดแอร์คุณก็ไม่ปลอดภัย

เครื่องละสองสามหมื่นเอาเงินที่ไหนซื้อกันล่ะ
เงินเดือนเธอไปซื้อเครื่องฟอกอากาศให้พ่อแม่หน่อยไหม
จ็ดเครื่องไหม ว้า ซื้อเจ็ด
เครื่องไว้ในบ้านเลย หน้ากากอ๋อ หน้ากากไง
หน้ากาก เอ็น เก้าห้า เครื่อง เอ็น เก้าห้า
ไม่ได้คุณแม่เพราะว่าไม่มีใครซื้อได้คุณแม่

หมด ไม่มีให้ซื้อหนึ่งสองคือแบบ

หาเช้ากินข้าวมันไม่ได้แล้วแหละ

เขาบอกว่าผมอยู่เชียงใหม่อยู่ในบ้านผมยังแสบตาเลยครับ

ขอให้โฟกัสที่ข้อความนะคะคุณมดดำนะ เห็นไหมเห็นรูปไหมล่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อวานถูกหวยกันไหมฮะแองจี้เขาบอกหวยล็อกหวยการเมืองจริง ๆ เออ คุณแม่ว่าไป
ตั้งแต่ยี่สิบสี่จนถึง แปดแปดแปดมาจากไหน มาจากอะไรคุณแม่เล่าสิ
สามตัวหน้าแปดแปดแปดเนี่ย แต่ว่าพี่หนุ่มเขาเขาใบ้อยู่นะ

กลายเป็นว่าหวยนักการเมือง

ใช่ เพราะทุกคนซื้อแต่หวยแบบว่าสมมติคุณเลือก
อะไรคุณก็ไปซื้อเบอร์ตรงนั้น ก็ถูก
มันก็ออกใกล้เคียงกันนะฮะมันไม่ใช่ออกไม่ใกล้เคียงเลยครั้งนี้
มันจะเป็นเรื่องแปลกหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้จนในที่สุด

ดูนะฮะคุณดูเจ็ดหกเจ็ดถ้าสมมุติคุณซื้อใต้ดินเนี่ยเจ็ดหกเจ็ดคุณได้เงิน
พูดเบา แต่ซื้อบนดินไงเราไม่ได้ไง อันนี้เราพูดกันทั่วไปฉันไม่โลกสวย
ปรากฏว่ามันเป็นสามตัวท้ายของพลังประชารัฐฮะ คุณดูแปดล้านหนึ่งแสนเก้าพัน เออ
เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน ปรากฏแล้วคุณดูหวยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ด พลังประชารัฐคะแนนรวมเท่าไหร่ปุ๊กโกะ เจ็ดหกเจ็ดจริงเออเพราะอะไร
พลังประชารัฐนะคะอย่างที่บอกวันนี้เขารวมกันนะคะแปดมือแปดล้านหนึ่งแปดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ไม่ใช่แปดล้านก็เอาง่ายๆคุณตัดแปดไปถ้าสมมติคุณซื้อหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ด

ในขณะที่เขาถามว่าแปดแปดแปดมาจากไหน

ปรากฏว่าแปดแปดแปดของเพื่อไทยอยู่ข้างหลัง

แต่ก็มาออกสามตัวหน้า

ประเทศไทยอะไร เกิดขึ้นจริงๆ ด้วยคุณแม่

คุณเป็นเอฟซีของอนาคตใหม่

คะแนนที่อนาคตใหม่ได้คือ
คุณกลับไปดูเลขท้ายสามตัว

พระเจ้าช่วยกล้วยทอด

ประชาธิปัตย์จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้

ประชาธิปัตย์ได้คะแนนทั้งหมด
มล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสองปรากฏเลขท้ายสองตัวที่ออกคือ แต่เขา ห้าสอง
ทั้งหมดคือปลอมฮะ อ้าว

หนูก็นั่งแหกกันตกใจมาก

หนูก็เข้าไป search อันนี้แหละ ตกใจเหมือนกันคุณแม่
เราก็จำเลขท้ายของแต่ละพักไม่ได้

คืออันนั้นน่ะไอ้ข้างบนที่หวยออกอะ
ในขณะเดียวกันนะฮะ
พลังประชารัฐคุณดูดี

หนึ่งสามเจ็ด แต่อันนี้มันคือ

สี่แสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ในขณะ คนทำเพจต้องระวังตัวนะ คะแนนเขาเนี่ย
ในขณะที่วันนี้เสแดงออกมาพูดแล้วนะครับ

เขาบอกว่ามันอันตรายยิ่งกว่าอาวุธสงครามไงฮะ
วันนี้พบทบเขาออกมาพูดแล้วไงครับ

นี่คือจากกรกตกรกตต้องทำอย่างนี้เลยพี่

เมื่อกี้ตื่นเต้นกันอย่างนั้นคือปลอมทั้งหมด ปลอมทั้งหมดไม่ใช่เลยนะมันไม่ใช่เลยอะ

เชื่อว่าหวยล็อกไงมันเหมือนกันหมดน่ะ เพราะตอนนี้คนอยากจะรู้จักกกตกัน

ไอ้เพจปลอมทำปุ๊บกรกตดิ้นเลย

เอาล่ะสติมาคนไทย

นี่คือคะแนนจริง

นะ คุณแม่คงต้องเดือดร้อน

ตเตอรี่ก็ไม่มีฉันก็ซื้อสิบห้าใบก็ไม่โดนเลยสักใบเดียวอะ

แล้วงวดนี้นุ้ยสุจิลาถูกตั้งหลายหมื่น
ไม่เอาสิเราเอาแบบว่าวินมอเตอร์ไซค์กับครูสอนดำนาไอเซฟตี้การ์ดทั้งหมด

คนละสามสิบ สามสิบล้านเขาบอกงวดนี้มีคนถูกเยอะนะ
อันนั้นมันเขาสร้างของเขามา

ซื้อทีละสิบยี่สิบใบเองไม่ต้องซื้อเป็น ปึกปึก

มันซื้อทุกงวดแล้วยังไม่รวมใต้ดินที่มันซื้ออีก
ไม่เคยถูก งวดนี้แม่ถูกแปดแปดแปดแม่ถูก
ตัวหน้ากับน้องถูกห้าสองแต่ตัวเราอะไม่ถูกเลยสักใบเดียว
ดวงคือต้องทำมาหากินอย่างเดียวนี่แหละ ต่อไปจะไม่ค่อยเล่นละนะคะ
มาเรื่องนี้ดีกว่าให้คุณแม่ตาสว่างบ้างดีกว่านะคะ
เป็นเทศกาลนะคะเมื่อเช้าเราอัปเดตไปแล้วว่าเขาเนี่ยนะคะมารายงานตัวในการเกณฑ์ทหาร
แต่ว่าเรื่องที่ตามหมากเกดาก็คือพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่ว่าการแก้บนของหลวงพ่อขาวเนี่ยแปลกจากที่อื่นคือ
วัยรุ่นชายถ้าเกิดสมมติไปจับแล้วได้ใบดำต้องมาแก้ผ้าวิ่งรอบองค์พระเออ
พระอยู่ที่ไหนเธอ อ๋ออยุธยา อยู่อยุธยาอยู่อ่างทอง

วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะจ๊ะ
ที่ผ่านมานี่นะจ๊ะหลวงพ่อขาวหมู่หก
นี่นี่อย่างเห็นแล้วนะฮะอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
บรรดาชายหนุ่มวัยรุ่นอายุครบ ยี่สิบ ปีที่เกณฑ์ทหารได้พอดีนะฮะ
ก็เดินทางกันมามากมายเหลือเกิน
มาขอหลวงพ่อขาวเอาไว้บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าตนเนี่ยนะคะ
ไปจับใบดำใบแดงแล้วไม่ได้แล้วก็
จะมาแก้บนด้วยการวิ่งแก้ผ้า
ในวัด ซึ่งอย่างที่บอกว่ามีชายวัยรุ่นหลาย ๆ คนบางคนก็
ประสบความสำเร็จในการอู้แต่คุณแม่ดูสินะ
กางเกงในคุณแม่เห็นไหมล่ะ อีบ้าทำไมเธอหมกมุ่นในการอ่านข่าว
ผ้าหมดเหรอแหมหล่อนรู้ดีจังทำไมหล่อนไม่เอาคลิปมา
คุณแม่ทางวัดเขาปิดไฟให้ ช่วง อ๋อเขาปิดไฟให้
เขาบอกช่วงเทศกาลเอ่อที่เราจะเกณฑ์อาหารเนี่ยทางวัดจะเข้าใจ
เพราะว่ามีคนมาขอเยอะ พอแก้ผ้าเสร็จปุ๊บเขาดับไฟให้
หลังจากนี้ถ้าสมมุติเราประกาศไปปุ๊บโอ้กระเทยเต็มวิเศษชายชาญแล้วเหรอฮะ
ต่อไปนี้กระเทยจะไปซุ่มมอง เออนะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุค
กระเทยไปสู้มองก็ยังดีดีกว่ากระเทยไปจับไปไปจับใบดำไม่

ถ้ากระเทยจับไม่ได้ไปบนก่อนเหรอถ้าได้ไปดับปุ๊บแก้ผ้า
แค่ไม่ดูได้ไหมคะหนูเพื่อนกันเองไม่ดูดีกว่าค่ะนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นความเชื่อในช่วงเทศกาลเขาเรียกว่าไงอะ
เกณฑ์ทหาร อะยังไงก็ไปดูดูกันนะ
เผื่อเขาแบบว่าเออไปวิ่งวิ่งแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยอยากจะไปรอลุ้นจังเลยว่าได้หรือเปล่า
ไปรอดูนะคะที่อ่างทองวิเศษชายชาญค่ะ

หล่อนคุณแม่อีกแล้วเห็นไหมล่ะคุณแม่นี่หมกมุ่นนะคะ

นักกีฬา ไปดูมา โอ้วันนั้นหนูไปดูนะคุณแม่ นี่ ตรงนี้เลย

ข่าวช่องแปดฉันดูอยู่ไงกระบดบุกจับกระเทยไงเป็นลูก
เด็กมันไปแจ้งความไงว่าไปรบกวนมันเล่นออกกำลังกายไงเธอ
สิบสองราศี เริ่มต้นโดยทำไม คุณแม่มดดำนี่แหละนะคะ
เพราะ นี่คนแชร์เป็นล้านนะเธอ ก็เพราะหล่อนนั่นแหละอสรพิษ

แล้วฉันก็จะไม่ไปอีกแล้วศึกสิบสองราศี
กลายเป็นรายการแฉมดดำกลับเหมือนทุกคนหนูไปโดนลุมอะพี่เมียว
ไม่ไปแล้วคิวไม่มี
อย่าคิวไม่มีก็ไปแค่สองเท
อยู่สองเทปปุ๊บโอ้โหสีสันสนุกสนานเลย

อีตัวชง น่า
ก็คุณแม่เขามีอีกหลายเรื่องเลยนึงอยากเชิญ โอเค
ถ้าอย่างนั้น เสียงแกสองคนดังมาก
กลับมาเดี๋ยวกลับมาตอนนี้เกลืองบอกว่าพายุฤดูร้อนเข้า

ฟ้าผ่ามันเยอะ ไม่มีปีมีขุยด้วยนะ
แต่เด็กคนนี้รอดตายจากฟ้าผ่ามาสองครั้ง

อย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้พายุฤดูร้อนเนี่ย
โดยเฉพาะภาคเหนือคุณต้องระวังมากนะฮะ

วันนี้คือมันก็เข้ามาหลาย ๆ ที่แล้ว แต่วันนี้เราไปกันที่บ้านบึงฮะ ซึ่งมีคนถูกฟ้าผ่าจากเหตุการณ์ฝนฟ้าคะนองอันเนื่องมาจากพายุฤดูร้อน ฝนก็ตกแต่ตอนนี้ก็มืดครึ้มแล้วนะคะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่บ้านบึง
หลังรับแจ้งก็ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไปเจอเด็กหญิงไพรินอุปพงศ์อายุของน้องเนี่ยสิบสี่ปี
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะโดยมีคุณกรใจศรีเมืองอายุสามสิบสามปี

โดยจากการสอบถามเด็กหญิงไพรินเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
หลังจากที่ตัวเองเนี่ยกำลังช่วยแม่ใส่ปุ๋ยไล่อ้อย
คือแม่เนี่ยทำไร่อ้อยตัวเองก็เกิดไปใส่ปุ๋ยไปช่วยแม่นั่นแหละ
คุณคิดดูว่าแรงไม่แรงพายุฤดูร้อนนะฮะ
แต่ก็เกิดพายุเนี่ยโหมพัดกระหน่ำเลย
กระทั่งทั้งลมทั้งฝนตกลงมาอย่างหนักเลย
ขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งชุลมุนเข้าหลบฝนกันอยู่
รถกระบะที่มีผ้าคุมก็เกิดฟ้าผ่าบริเวณใกล้เคียงกับรถที่จอดอยู่
ส่งผลให้ตัวเองถูกฟ้าผ่าลงมาที่แขน
ฟ้าเนี่ยก็คือมันมันผ่าลงมาที่แขนเลยอะแขนแล้ว
ทำไมมันชาคือคงเหมือนไฟฟ้าอันนี้พูดตรง

แล้วก็เข้าตรงแขน
ขนาดเราฝังเข็มแล้วเอาไฟฟ้ากระตุกมันจี๊ดเลย
แล้วคุณคิดดูว่ามันความแรงของมันจะขนาดไหน

สิ่งที่จะทำได้คือรู้สึกชา
แล้วอยู่ดีเนี่ยหัวใจ
แสดงว่ากระแสไฟฟ้ามันวิ่งผ่านเข้าสู่หัวใจเลยทันที

นายจ้างแล้วก็แม่เนี่ยดีนะ

รีบพาไปส่งที่โรงพยาบาลดังกล่าว
นอกจากนี้เด็กหญิงไพรินยังได้เล่าให้ฟังว่า

โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
ได้รับบาดเจ็บตรงแขนซ้ายที่เดียวกันตรงนี้
แล้วก็เกิดเหตุจุดตรงเนี้ย

จุดตรงนี้ใกล้เคียงกันเลยนะฮะ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังพื้นที่เกิดเหตุ
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นไร่อ้อยเป็นพื้นที่โล่ง
ยังพบว่ามีต้นมะขามกับต้นงิ้วเนี่ยที่เมื่อกี้เราเห็นกันอยู่นะครับ
ประชาชนในพื้นที่ก็ยอมรับว่าทั้งหลังคาบ้าน
ทั้งรั้วกำแพงมันเสียหายหมด

วันดีคืนดีไปตะโกนใส่โรงศพบอกช่วยหน่อย

ไฟฟ้าช็อตปุ๊บหายเลยค่ะอมภาษณ์

แล้วชีวิตนางบอกเนี่ยดูสิผีกูช่วยผีมาตั้งเยอะ
ทำไมผีไม่ช่วยกูเลยนางเอาปลั๊กเสียบพัดลมค่ะ

วิ่งเลยค่ะ ก็เหมือนเวลาคนหัวใจหยุดเต้นเขาใช้ ปั๊ม เขาก็ปั๊มอะ

มีฝั่งตะกงตะกุดบอกแม่

ทำไมหนึ่งต้องเป็นแขนแขนด้านซ้าย
สองและจะต้องเป็นจุดบริเวณตรงนี้
เหตุการณ์ห่างกันคือ สองพันห้าร้อยหกสิบ นางโดนมาครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วครั้งนี้นางบอกครั้งนี้คือมันวิ่งไปถึงหัวใจเลยนะ
ตายแล้วไม่ใช่ครั้งแรกหนูรอดชีวิตมานะ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่เคยเห็นนะในกรมทหาร
ตอนที่บุโกะอยู่ในกรมทหารมีน้องคนหนึ่งโดนฟ้าผ่า
โวมันสูงมากนะเธอจริงแล้วคนต้านทานไม่ได้นะฟ้าผ่า
นี่ก็ไปไหว้ห่วงซุ้ยช่วงนี้มันเป็นช่วงเช้งเม้งอะ
ไปไหว้ห่วงซุ้ยกันอยู่กำลังไห้บรรพบุรุษอยู่

เขาไม่ทำสายล่อฟ้าไว้ที่ใดนะ

แองจี้ไปก่อนฟ้าผ่าไม่ลงเนี่ย

นอนจากเดิมนะคะมะนาวที่หน้านี้แพงตลอดอยู่แล้ว
เขาเรียกมะนาวหน้าแรงมันจะแรงน้ำก็น้อย
เพราะว่าขณะนี้มะนาวปรับตัวเพิ่มขึ้น
เอาเขาด้วยเป็นกิโลกรัมละ๑๒๐บาท
ลองลงมาเก้าสิบต่ำสุดนี่ฉันซื้อลูกละสี่ห้าบาท
แปดบาทแล้วค่ะ ห้วยขวางแปดบาทค่ะ เอาเหรอ ลูกนิดนึงไม่มีน้ำไม่น้ำแม่ไม่มีน้ำนะ
ปกติราคาสูงสุดกิโลกรัมละหกสิบเท่านั้นตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ
แม่ค้าในตลาดหาดใหญ่บอกว่ามะนาวสดช่วงนี้ทุบสถิติใหม่เลย
เดือนมีนาคมเนี่ย๑๒๐จากเดิมสูงสุด๑๐๐บาทนี้ก็ขายกันยากเย็นแล้วนะฮะ
ไม่ยากหรอกก็มันต้องใช้อะเออแต่มันแพงนั่นเองแนวโน้มจะเพิ่มอีก
เดือนนี้จะเพิ่มขึ้นอีกนะฮะเป็นเทศกาลที่มะนาวแพงที่สุดประจำปี
อาจจะถึงกิโลกรัมละร้อยห้าสิบบาทแม้แต่มะนาวเหลืองซึ่งสุกงอม
เละเทะจวนจะดำเนี่ยนะฮะยังปกติก็ถูกแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังแพงอยู่ก็กลายเป็น เก้าสิบ บาท
ก็เมื่อเมื่อประมาณมกเออเมื่อประมาณ มกรา ก็ธันวามกรามันสาม โลร้อย น้ำก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยว เราก็กินส้มตำมาก
ใช่หนูว่าไปร้านยำมาที่พัทยาที่ดังๆอะ อ๋อ after ยำ
บอกว่าร้านเนี่ยนะใช้มะนาวแท้นะเขาบอกว่าช่วงหลังเนี่ย
ถึงมันแพงก็ต้องขายแต่ว่าแพงจริง
จะแพงกว่าเนื้อสัตว์เอานะ กิโลกรัมกิโลกรัมใช่ไหมหมูกิโลไม่ถึง
มันจะแพงจนถึงเดือนจนกว่าร้อยกว่าตอนนี้หมูถูกลงแล้ว
หมูร้อยแปดสิบ ใช่ไหมไม่ถึงร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอะไรอย่าง เงี้ย ถ้า งั้นก็เท่ามะนาวค่ะ
โอ้โห อืม กิโลกรัม จริงอันนี้ถูกต้องแต่มันจะเป็นช่วงสั้น
หน้าฝนมาปุ๊บมะนาวมันก็จะถูกลง แป๊บเดียวเพราะว่านางจะขึ้นง่ายมะนาวอะ
มันเราจะตกใจอะไรล่ะมะนาวมันเคยขึ้นไปสูงสุดนะ

เนื่องจากปีที่แล้วเรามีน้ำเยอะเรามีฝนเยอะ
ปีนี้ฝนเราน้อยป่านนี้เมษาเมื่อปีแล้วเห็นไหมเมษาเรายังเล่นน้ำฝนกันอยู่เลย

กรี๊ดใส่เลยนะใครใช้มะนาวปลอมกรี๊ด ไม่แต่ก็เข้าใจเขาไหมเธอ

โอ้แม่ค้าเขาจะเอาอะไรกิน ขอแนะนำความอร่อยขาย
การเปรี้ยวเหมือนกันคือใช้มะขามเปียก เออ

ไม่ใช่ อะไรของพี่ อะไรอย่างเงี้ยเออเขาใช้ได้ไหมตะลิงปลิง อ๋อเหรอ ไอ้ส้มส้มจี ตะริงปริง ตะลิงปลิงไม่มีน้ำ ใช้ตำ
มะขามเปียกอะไรก็ว่าไป มะกอกมันจะ
ถูกมันเป็นปกติอยู่แล้วจริงเอ้าเรื่องต่อไปฮะเป็นเรื่องของโชคกันบ้าง
คุณรู้ไหมว่าไทยรัฐช่องเราปีนี้ฮอตจริงนะฮะกำลัง
โดยมีพี่มิคบรมวุฒินะคะเป็นพิธีกรนะซึ่งเป็นพิธีกรน้องใหม่ของช่องไทยรัฐของเราเลย
ต้องบอกกันว่าโอ้โหมาแบบนี้นะคะมาแรงแจกทองด้วยนะจ๊ะ

รายการใหม่นี้ขอบอกว่าเด็ดมากๆเพราะเขาแจกกันเป็นแสนทุกงวดทุกเดือน ยันสิ้นปีเลยฮะ
ไม่ว่าจะแบบเติมเงินแบบรายเดือนทุกการใช้งานของคุณยี่สิบห้าบาท
ปกติเนี่ยคุณจะได้หนึ่ง point แล้วคุณก็เอา point เนี่ยมาแลก ค่ะ
มาแลกลุ้นทองแสนง่ายเลยฮะกดดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออก
แจกทุกวันนะคะ วันละหนึ่งวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกก็คือวันหวยออกเลยนะคะ
ของทุกเดือนนะฮะรางวัลใหญ่เป็นทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาท
และรางวัลนะคะมูลค่า หนึ่งแสน บาท และยังมีทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทอีก
ยี่สิบ รางวัล แจก ทุกเดือนด้วยนะคะ ต่องวด นะ
ยันสิ้นปีเลยนะฮะใจป้ำมากๆเลยนะคะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ
อุ้ยป่านนี้หนูได้แล้วนะ หนูได้เยอะเลยนะ เอออะ ฉันได้เยอะมากเลยอะ
เพราะฉะนั้นนะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็กดตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะนอกจากนั้นยังลุ้นกันทางหน้าจอทีวีไทยรัฐด้วยนะฮะ
ตอนแรกวันที่ สิบหก เมษายนนี้ เวลาดี สี่โมงเย็นนะฮะ
หลังถ่ายทอดสดนะคะ อันออกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล
หลังหลัง มาลุ้นตรงนี้ได้
สิบหกใช่ไหม หนึ่งทุกวันที่หนึ่งแล้ววันที่สิบหกของเดือน

คุณใช้สี่พอยต์แรกหนึ่งสิทธิ์ลุ้นทองเรียบร้อยแล้ว
เหลือเท่าไหร่แล้วก็ให้ไปดูผลวันที่หนึ่งและสิบหกครั้งไทย

ไปแจกเบอร์เดี๋ยวเด็กผู้ชายโทรมานะคุณแม่ เออ

เอานี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยไม่ได้แต่ง ฮะไม่ใช่เรื่องโกหก เรื่องโกหกแหละ เบรกเบรกเบรก เดี๋ยวกลับ อะช่วงหน้า มาดูนักคอมเรื่องนัก
เดี๋ยวมาอัปเดตนาคอมกันค่ะ ต้อง
ข่าวทั้งวันจริงๆนะคะ เรื่องนักคอมเนี่ยตั้งแต่เช้า

คนในวงการก็เข้ามาเม้นต์กันในไอจีนครกันเยอะเลย
เป็นการแสดงความเสียใจปิดตำนานฟันหน้าของนครค่ะ
แต่นักคอมไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม นักคอมไม่เป็นอะไร

ไว้อาลัยนู่นนั่นนี่เขาบอกว่างี้ค่ะเขาบอกขอ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอาคมปรีดากุล
หรือนาคอมชวนชื่นที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้เกิดขึ้น

ฟันหน้าเนี่ยไปกินมะม่วงไม่ปอกเปลือก

ก็มันก็ครอบได้ไหมทุกวันนี้มันครอบได้ไหมเธอ
ฟันเหยินของแกหักติดกับผลมะม่วงไป

แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า

เข้าไปแสดงความเห็นไว้อะไรกันเพียบเลยตอนแรกอะ

ใครคิดพวกอีบอลอะไรเงี้ย คิดให้ น่า จะใช่หรือไม่ นี่ไงเขาบอกไงนะโศกเศร้ามากทีมงาน
เขาบอกว่ากับนครเพราะว่าฟันหน้าสองซีกเนี่ยเมื่อเช้านี้
โดยการใช้ฟันหน้ากัดมะม่วงไม่ปลอกเปลือก
จนฟันหักติดผลมะม่วง หมดกันเหยินในตำนานของเราลิฟฟันหน้านะครับ
เห็นไหมล่ะ สรุปแล้วก็ไม่ใช่ ต่อไปหักจริงคนไม่เชื่อนะนะ ไม่ใช่ ก็เสียลุกเหรอ ถ้าเกิดฟันหักก็ไม่ใช่นครเลย นางไม่ได้หักใช่ไหม ความจริง พี่ จิ๊กโนรัตก็ไม่ไม่ไม่กระต่ายแล้ว เออเดี๋ยวนี้นาง ไม่กระต่าย เหมือนถ้าพี่เหมียว
แล้วเขายังยื่นแล้วฟันนักคอมยังยื่นอยู่มะ ยังยื่นอยู่แหละ ยื่นสิ ก็ April Fool Day ก็พูดกันเรื่องโกหกนะ แต่ เออ
เมื่อวานเขาก็ออกมาเตือนมึงอย่าเอา April Fool Day เขาไม่ตลกด้วยนะ
ทางแบบว่าทั้งหมดกกตบอกอย่ามา April Fool Day ใส่เขานะ กฎหมายกฎหมายคอมพิวเตอร์เขาไม่ขำ เขาไม่ตลกอย่าไป April April ใส่

ข่าวใหญ่กันเยอะอะอย่างเรื่องหวยก็ April Fool Day เป็นยังไง
ล่ะเขาออกมาด่าเลยไงเอาป๊อปปองกูลก่อนพี่ก่อนวุ้นเส้น

แล้วปรากฏว่าต้องไปทำความเข้าใจกับอีกคนนึง

สุดท้ายนักร้องชื่อดังก็ออกมาขอรับผิดคนเดียวเนี่ยนะฮะ

มีภาพที่เปิดเผยป๊อปกับภรรยา

และภาพเพื่อขอบคุณทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ต
แยกปากหวานตอน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่แยกครองเมือง
ผอมมากเลยเนอะผอมลงเยอะเลยอะ ผอมลงเยอะ
หลังจากประสบความสำเร็จได้ผมตอบรับที่ดีมาก
พี่ชอตโพสต์ภาพหลายภาพแต่มีอยู่หนึ่งภาพที่มี
อาจารย์ปลาและป๊อปปองคุณร่วมเฟรมด้วย
ภาพดังกล่าวเป็นภาพแรกที่ทุกคนได้เห็นว่า
มีทั้งคู่อยู่ในเฟรมเดียวกัน

คิดถึงใครครับพี่ชอตเจอกันทุกวันอยู่แล้ว

ใช่คุณแม่ก็ทำงานในจัดวิทยุตอน

โอ๊ตเป็นตัวมันบานกว่าแล้ววะเนี่ยป๊อปผอมเห็นป่ะ
มันลดก่อนแต่งงาน อาจจะวางแผนเรื่องมีลูกหรือเปล่า ไม่แน่นะ เนี่ยเนี่ยดูดิ
อมกว่าโอ๊ตปะล่ะ ผอมจริงผอมจริง อะเราไปอีกหนึ่งเรื่องก็วันเกิดวุ้นเส้นเป็นผู้หญิงสามสิบแปดแล้วมันดูยังไงก็ไม่แก่นะไอ้วุ้นอะนะเขาบอกว่า
แล้วนะอายุก็ไม่ได้จะ น้อยๆ จริง ๆ ก็เขาบอกว่าหนึ่งในนั้นก็มีเพื่อนๆเนี่ยออกมาอวยพรกันโดยนานาก็ได้โพสต์ภาพของวุ้นเส้นน่ะแล้วก็ที่เธอได้ เอา หน้ามาดูสิ

ราวดีเสมอไม่ว่าวุ้นจะเจออะไร
อยู่ตรงกลางแล้วคือหน้าเขาจะเหมือนเดิมกันหมด สวย เออ เออ ก็จะเป็น จุดกลางของเพื่อนๆอะไร คือเขาจะถูกกับทุกคนไง แต่บางคนในกลุ่มบางคนเขาอาจจะแบบไม่ ตีกัน ตอนนี้ทั้งกลุ่มตอนนี้ใคร งับงับกันบ้าง ตอนนี้ดีกันแล้วก็ทีแรกมีเจนนี่ที่ห มีคริสยังไม่กลับมา

ฉันถามว่าถ้าเกิดมีคนนี้คนนี้ก็จะไม่อยู่อะไรอย่างนี้

ก็แยกย่อยกันไปว่าเจอกันตามโอกาสอะฉันว่านะ

ก็แล้วแต่โอกาสเราสมมติว่าแบบเราจัดรายการ

เด็กเธอนี่แก่นนะ
รู้ไหมไอ้ปุ๊กโกะตอนตอนเวลาถึงบ้านทำยังไง
เปิดฝักบัวให้แรงแล้วจะร้องกรี๊ดดัง
เป็นการระบายความรู้สึกไงเธอจริงที่นางแสดงมาทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นเย็นไงเธอ

เป็นการไปฝากไข่แล้วนะนะคะพักเบรกแป๊บเดียวค่ะ
กลับมาเมาส์มอยเรื่องท้องกันบ้างนะคะ
ก็พี่ยุ้ยกับพี่ทันเพิ่งไปฮันนีมูนกันมาต่างประเทศไง
ญี่ปุ่นก็ไปมาแล้วนะฮะอังกฤษก็ไปมาแล้ว
แต่ล่าสุดอยากจะรู้เลยว่าเรื่องแบบว่า
การวางแผนการมีลูกเนี่ยนะคะวางแผนกันไปยังไงพี่
เขาบอกเขาก็ตื่นเต้นนะเพราะเขาควงกับพี่ทันเนี่ยนะเร็วนี้

จะมีชายคนหญิงคนหรือจะมีชายสองคนหญิงสองคนได้หมด

จากทริปญี่ปุ่นก็เลยต้องไปถามอัปเดตเรื่องราวความรักกันหน่อยว่า
ไปฮันนีมูนมาสองประเทศแล้วเป็นยังไงบ้างอะ
นะคะเขาบอกว่าไปเที่ยวกันมาสองทริปก็คือมีอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่น
ก็ถือว่าเป็นทริปที่ไปไหว้พระทำบุญด้วยเสริมสิริมงคลกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือหนึ่งเรื่องที่คนอยากจะรู้คือ
ขอลูกไหมมีการ ขอลูกไหมเรื่องลูกก็ยังไม่ได้ขออืม
พี่เขาว่างั้น ตอนนี้อาจจะตั้งใจ
อีกสักปีนึงเราค่อยมีลูกแต่ก็ยังต้องทำงาน
เดือนนี้ก็จะทำเรื่องราวเกี่ยวกับการไปฝากไข่
ที่เราทราบว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการการฝากไข่อะ
มันง่ายขึ้นก็เป็นการเก็บไข่ของแม่
หรืออาจจะไปเก็บน้ำเชื้อของพ่อด้วยนะคะแช่เย็นเอาไว้นะคะ
แสดงว่าร่างกายเต็มที่แล้วใช่ไหมคะนักข่าวถาม
จริงๆร่างกายก็แข็งแรงอยู่แล้วค่ะ
จะดูแลกันอย่างนี้ก็คือดูดีกันไปปรึกษากันไป

เรื่องสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วก็พอมีลูกแหละ

ก็อยากตั้งใจทีเดียวสองคนไปเลย

ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาด้วยว่าจะได้สักกี่คน พี่เขาว่าอย่างนั้นเออลองซ้อมเลี้ยงบ้างหรือยังไม่ต้องซ้อมเลยค่ะเพราะที่บ้านมีหลานเยอะเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กๆ
จ้า ให้การฝากไว้คือฝากไว้ตอนเราแข็งแรง อะไรอย่างนี้แต่ในที่สุดต้องกลับมาท้องเอง ใช่ ดาราหลายคนฝากอะอย่างพี่ต้นหอมมีการฝากไข่ ต้นหอมทำไมไม่กินกันจริงๆ

ก็อาจจะอยู่ในการแบบท้องโตไงพี่ม

แต่อีสันมันยังเด็กแต่อีหอมมันแก่แล้ว

ออรันโดบลูมที่ชื่อดังเลย
เขาก็เคยเป็นแฟนกับมิเรนดาเคอร์ตอนนี้นะฮะแฟนใหม่ของเขาคือเขาก็ไปหมั้นกับเคอร์ที่เพอร์รี่แล้ว นะเค ที่เพอร์รี่แล้วแต่มิเรนดาเคอร์เนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะไปแล้วแบบเหลวเปล่านะฮะไปอยู่กับเศรษฐีหนุ่มแต่งไปแล้วค่ะเออ จริง
แต่งงานใหม่ไปแล้วตั้งสิบเดือนแล้วเลยนะฮะเศรษฐีหนุ่ม ซี อี โอ ของ Snapchat นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ท้องอีกคนหนึ่งนะฮะจากคนเดิมเนี่ย
มีกับอีตาออแลนโดเนี่ยแปดขวบคนใหม่นี้เป็นลูกเศรษฐีเออ
ทำไมเขาได้กันง่ายจังเลยวะ เขาเป็นคนดังระดับโลกนะพี่เนาะ
วิลเลี่ยมถูกเทียบฝีมือขึ้นแท่นอันดับเจ็ดร้อย
เทียบกับนี่นักเทนนิสชายจนจอห์นแมคเกโลรุ่นพี่เนี่ย
รู้จักดีจอยแมคโรเขาจะแบบว่าเฟี่ยงเฟี้ยงแล็กเก็ต
กระโดดดาดถุยน้ำลายเป็นนักเทนนิสที่แบบเจ้าอารมณ์เป็นศิลปินมากนะฮะ
ตอนนี้เขาออกมานะฮะยังไม่สิ้นฤทธิ์ออแลนโดเพิ่งมา
ดิฉันไปถึงไปถึงจอห์นแมคแอนโลแล้วเขาบอกว่าเซน่าวิลเลียมกับเขาเนี่ย
เขายังชนะได้สบายแม้ว่าเขาจะอายุหกสิบแล้วก็ตามนี่นะฮะ
คุ้นดีแต่ชื่ออาจจะไม่คุ้นนะแต่น่าจะเห็นเขาบ่อย
ล่าสุดจะกลับมาทำงานอ้าวไม่ได้เพราะว่า

สิบห้าละเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เกือบสามสิบ โพสอะไรบ้างวะไหนเปิดดูซิ

หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคน

แค่ทำสีเล็บอะไรต่างนานาของเธอเนี่ยนะคะ

หนูหนูต้องไปผสมประเกิด

พ่อแม่ฝรั่งที่เขาจะเกิดมา ที่ออกแบรนด์ไอ้
ลิปสติกอย่างเดียวก็รวยเป็นบ้า ไปแล้ว ตอนแรกทำแต่ลิปสติกใช่ไหมนี่ไงเออจริง
ตอนนี้ก็ทำทั้งทุกลายแล้วเครื่องสำอาง

ไม่แท็กใครเลย นางไม่แท็กคือสมมติปกติสมมติเราจะโพสต์ขายของจะต้องแท็กนู่นแท็กนี่ใช่ไหม

หนูว่านี่พี่พี่หนุ่มพี่มดไปทำไปทำคิ้วสวยจังเลย อ๋อ เออ
ไม่จะจับฝีกับอีต้นมาแต่งหน้าฉันตั้งแต่เด็ก
ด็กไง ก่อนแคนดี้เจนเนอร์โพสต์อะไรอะโพสต์ร้าน
โอ้โหขนาดเราโพสต์ขายของอะ

โพสต์อะไรบ้างเสื้อผ้า จริงส่วนใหญ่เป็นแบบบอแมงอะไรเงี้ย

เขาโพสต์แบบ high brand ไงล่ะเขาต้องได้ราคานั้นแหละ

กางเกงว่ายน้ำเกงใน มีอีกมีหลายแบรนด์มีกางเกงเกี่ยวกับกีฬาหลาย
นางไม่แท็กใครเลยนะเธอเนาะไม่กดไม่แท็กอะไรเลย

อุ้ยนางหล่อขนาดเนี้ย วันดีคืนดีก็ใส่กางเกง Calvin Klein ไง
จริงเหรอมันจะหล่ออะไรนักหนา

ดำน้ำลงไปลึกโดยที่มีเหล่าสัตว์น้ำแหวกไหว้
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยกันลดถุงพลาสติกครับ

แล้วก็ก็คือเอาจริงก็คือดำน้ำจริงนั่นแหละ
ล่าสุดนี่ก็คือมันเป็นคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำนะ
โดยคุณตูนเองก็ได้ดำน้ำลึกหกเมตร
ต้องใช้ทีมงานถ่ายทำเนี่ยสิบสองคน
รวมไปถึงน้องชายของคุณตูนนักประดาน้ำเซฟตี้อยู่แล้ว
น้องเขาที่เคยมารายการเราไงที่ขายอาหาร
ค่ะ ที่นะซึ่งฉากเขียนหนังสือใต้น้ำน่ะ
เริ่มหายใจไม่ออกแล้วนะหนูว่า ยังยิ้มอยู่

นอกจากนี้ตูนเนี่ยก็ยังต้องใช้ตะกัวเนี่ยถ่วงขาไปข้างละยี่สิบกิโล
เพื่อที่จะให้มันยืนได้
โฆษณานี้ห้าชั่วโมงนะฮะ
ร่างกายคุณตูนเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าช็อกความเย็นไปเลย
ปกติอย่างพี่ตูนฉันเคยเล่าให้เธอฟังใช่ป่ะ
ตูนเนี่ยเวลาจะเล่นคอนเสิร์ตห้ามเปิดแอร์นะ

ก็นางบอกนางถ้าสมมุติเปิดแอร์นางร้องเพลงไม่ได้

รงนะต่อให้เอาเอาฮิตเตอร์มาเป่าตรงคอกูก็เลวอย่างเงี้ยแหละ พรุ่งนี้พี่เหมียวจัดไหมคะ คุณแม่เขามีร้องเพลง
มึงเนี่ยที่หลังอย่ามารายการนี้ ไม่มีใครรักคุณแม่เท่ากับหนูอีกแล้ว
ลูกสาว อะ ลูกสาวคุณแม่คนอื่นอะ ไป ตายซะไป
เอ่ยชื่อเลย แล้วก็ไม่ได้คิดถึงพี่นุ้ย
โอ้โหคุณแม่เนี่ยตัวดีเลยนะเนี่ย

อ้าวไปกันแล้ว ค่ะ อะหมด เวลาแล้ว